คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุหนึ่งครับเป็นเหตุรถตู้เนี่ยโอ้โหไฟลุกท่วมเลย
เจ้าหน้าที่เร่งไประงับเหตุครั้งนี้คุณผู้ชมดูสิ
ไฟก่อนหน้านี้คงลุกท่วมหนักเลยเพราะว่ารถตู้เหลือแต่โครงเหลือแต่ซาก
ที่เกิดเหตุนะฮะก็มาพบรถตู้โตโยต้าสีบรอนเทา
หมายเลขทะเบียนฮนกฮูกฮนกฮูกเก้า

เพลิงกำลังลุกไหม้ท่วมรถทั้งคันนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีควบคุมเพลิงไว้ได้นะฮะ
แต่ทีนี้สาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

หลังจากนั้นลุกลามไหม้ทั้งคันนะครับ
ทีนี้ถามว่าโอ้โหคนขับคนโดยสารมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
คือคนขับรถก็คือนายศิลาชัยใจเที่ยงเล่าให้ฟัง
บอกว่าผมมีอาชีพขับรถรับจ้างรับนักท่องเที่ยว

กลิ่นไหม้จึงพยายามขับเข้ามาจอดริมถนน
รีบเก็บของในรถนะฮะรถเนี่ยก็ควันเริ่มขึ้นแล้ว
เพลิงก็ลุกไหม้แล้วนะฮะออกจากรถได้แป๊บเดียวโอ้โห
เพลิงโหมอย่างรวดเร็วนะครับพอดีมีตำรวจยืนริมถนนหลายนาย
รีบวิ่งเข้ามาดูแล้วก็แจ้งรถดับเพลิง
ซึ่งรถของผมเป็นรถน้ำมันไม่ได้ติดแก๊สนะคุณนะ

สงสัยห้องเครื่องอะไรหรือเปล่าก็ต้องมีการสอบสวน
มีการพิสูจน์กันต่อนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บันทึกภาพในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ให้เจ้าของรถโทรประสานบริษัทประกันภัยนำรถมาลากออกจากถนนเพื่อความปลอดภัยต่อไปนะฮะ
อันตรายนะคุณนะต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพรถกันให้ดีนะครับ